แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมาปราง มัน อ๋อ
ก็ ก็สบายใจสบายใจขึ้นหนูว่าเขาก็น่าจะ
ก็ออกแบบคู่เราเป็นพิเศษเลย ก็ กดดันไหม
วันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะ เพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการแบบพูดคุยกันเป็นพิเศษ

แบบโอเคแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มิติใหม่อะยังไงคะ เหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะ เพิ่งเลิกกันแบบแต่ แล้วก็แบบมาออกแบบใหม่

สักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะ
จริงๆมันยังมีงานที่ค้างคาต้องทำด้วยกัน
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีแคมเปญกับทางช้างเนี่ยแหละค่ะ

จะไม่สามารถถ่ายภาพคู่กันได้หรือเปล่าแต่เรา ก็สามารถ เฮ้ย ได้
เรื่องอะไรนะคะ การสื่อสาร message การความเข้าใจผิดระหว่าง เขากับพี่อะไรเงี้ยทำให้ เขาไม่เป็นกลาง อ๋อ ค่ะ เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ไม่ได้คุยอะไรกัน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราว

ส่วนตัวมันกระทบกับเราเรื่องจิตใจหรือว่า
สถานะแม่ลูกที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้ว
แต่ว่ามันกลายเป็นแบบคนไปต่อความยาวกันอะไรอย่าง

ที่แบบว่าคนจะแบบปฏิปต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่
นะคะเพียงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ว่า
อะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะนะ

มันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่า
ก็คือเราสามารถทำงานก็ได้ปกติ

เรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเราก็เราก็นอยค่ะ
มี คอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง ยอมรับว่าน้อย

เราต้องทำใจยอมรับมากกว่า

แล้วก็เราไม่สามารถ control ความคิดของทุกคนได้

และลุกล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอ

คือเอาแค่อ่านแต่ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่า
มีมีมี cap cap ไว้บ้างไหมเผื่อไว้ แคปเตรียมการไว้
ไม่อยากไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไม่ใช่ ทุกวันนี้มันยังยังมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง อยู่ระหว่างระหว่างตัวเองกับ ของหนูอะ หรือสารที่มันออก
คือตอนนี้มันแบบมันมีสารแล้วก็ข้อมูลเยอะมากๆที่ปรางไม่สามารถที่จะ control ได้
ก็จริงเราก็ไม่สามารถคอนโทรได้อยู่ดี
แต่ว่าคนที่รู้จักเราเพื่อนเราเพื่อนที่สนิทกันรวมถึงตัวเขาเองจริงเขาก็รู้อยู่แล้วดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ ใช่ค่ะ ยืนยันว่าไม่มีการทับซ้อน ไม่ค่ะ

ยังค่ะยังค่ะ ยัง ยังไม่มีใครมาขอโทษอะไรนะคะ
ก็สำหรับหนูตอนนั้นที่เราแบบยังอยู่ด้วยกันก็สนิทกันนะคะ

ก็ไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะ ไม่ติดค่ะไม่ติดเพราะว่าเข้าใจว่าเอ่อมันเป็นความคิดของเขา

ค่ะ หนักไหมปางเพราะว่ามันเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีเรื่องมีราวมีอะไรให้เราแบบ ยังไม่จบต้อง

เป็นห่วงจากข่าวที่ออกไปเราก็บอกว่าเราโอเคแล้วเราก็แยกแยะได้ว่าข่าวอันไหนมันจริงไม่จริง
ก็จะแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักผ่อน นอน นอนไปเลยนอนไปเลย
ไปเลย ค่ะ ไม่ไม่ไม่ปิด ปิดมือ ถือนอนดีกว่า

ครับ สุขภาพ อ๋อก็ดีครับสุขภาพเลยตอนนี้คุณแบบ

มันลงพร้อมการทำงานอย่างเดียว
มันก็ลงพร้อมการทำงานอย่างเดียว
ทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมทำไมเสียงไม่ เข้าใจใช่ไหม

มันไม่ถึงขนาดว่ามันกินไม่ได้มันอะไรอย่างนี้ครับผม
คือทุกเช้าเนี่ยก็จะมีแม่ที่แบบว่าคอยเอาข้าว

แม่ก็จะบังคับว่ากินให้หมดนะอะไรอย่างนี้

ไม่ครับคือมันเหมือนกระเพาะมันคงแบบเขาเรียกว่า
อะไรมันมันอยู่ตัวแบบนี้มาสักพัก

ใช่ครับ ก็คือมันมีละครที่เราต้องโชว์หุ่นมันก็เลย เห็น่ เราโชว์ในไอจีเนาะให้แบบกรี๊ด กราด ใช ครับ

ถ่ายรูปไว้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย

แบบว่าเห็นขนาดแบบขนาดนั้น แต่ตอนนี้ยังเหมือน
เดิมไหมหรือว่าหายไปแล้ว เอ่อตอนนี้ก็ยังกางเก

เราชอบ body ตอนนี้หรือว่าแบบ ชอบแบบนี้มากกว่า จริงๆ

ทุกคนก็จะบอกว่าลดลงมาหน่อย อืม

แม่เขาบังคับบอกให้เรากินข้าวให้หมดช่วงนั้นเขาแม่เขาเป็นห่วงเรามากเลยเหรอ ใช่เขาเป็นห่วงเราใช่ว่า

ใช่ครับคือปกติไหมเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจไม่แค่เรื่องนี้หรอก จริงๆแม่เขาทำอยู่

แล้วทำมาประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วครับ ใช่ แต่พอมี เรื่องแบบนี้เขายิ่งเพิ่มคูณสองไหมโอ้

สึกว่าทุกคนก็คือจากเพื่อนที่
ไม่เคยทักมา จากคนที่แบบว่าอยู่ไก อืม

พยายามฮิวใจเราเหรอ ใช่คือทุกคนคือคง

ครับอะไรเงี้ย ตอนนี้พี่โอคือ move on ไปหรือยังคะ ไป
อยู่ครับ ไป เออ ไปใช่ไหม หลายหลายคนเป็นห่วงเรา ว่าจากแคปชั่นจากอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่ไป เราต้องไปได้

แล้วครับผมใช่ครับ แข็งแรงพอที่จะเดิน

เวลาแป๊บนึงครับ เจ็ดสิบแต่อย่างวันนี้ รอบที่แล้วห้าสิบ รอบที่
แล้วเลยครึ่งมานิดนึง ตอนนี้อ่ารอบนี้

วันนี้เจอ กันต่อหน้าสื่อ เจอกันก็โอเคครับ เจอกันก็

ทักทายอะไรกันไหมคะ โดนหลายคนโฟกัสว่าแบบการมาเจอกันครั้งแรกของเรา ใช่รู้สึกอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นที่

ด้วยดีครับ ไม่ได้อึดอัดอะไร ก่อน
ขนาดนั้น เหมือนครั้งก่อนโอบบอกว่าจะถ้ามาเจอ ใช่ วันนี้ยังไม่
มีโอกาสเลยใช่ยังไม่ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหม

ปุ๊บก็แบบ มาถึงปุ๊บก็คือรู้สึกว่าเรียก

ยังได้มีโอกาส เหมือนปางบอกว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาส
กันก็เลยยังไม่ได้ ถามกันเรื่องประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ยังไม่

มีโอกาสแบบแค่ยกหูไม่ว่าถ้าสมมติไม่ไม่ไม่ได้เจอกันแล้วในวันนี้อะไร เงี้ย โอ้ จ

กลัวไปรบกวนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยากคุยต่อหน้ามากกว่า

ว่ามันส่งผลกระทบต่อใครหลายๆคนนะ

โทรศัพท์ไปหรือไลน์ไปอย่างนี้
รู้สึกว่า อ๋อ เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย

แล้วครับผม ใช่ ใช่ครับผม อ๋อฝากมา แล้ว แต่จริงๆเมื่อกี้ปาบอกว่าเขาไม่กล้าคุยอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าโอบคิดอะไรอยู่

ครับใช่ครับยังเบลอ ยังเบลอๆอยู่เหรอ
ลอๆอยู่ครับผม แต่แต่อย่างเราก็คือเรายังเป็นเพื่อนกันได้ไหม ใช่ครับยังเป็นเพื่อนกันได้ครับผมก็เนี่ย

คือการขอโทษผมตั้งใจว่าอยากจะเอออยู่กันแค่สองคนด้วยไหมหรือ
ใช่คือรู้สึกว่ามันคือ
พอเวลามีคนอื่นอยู่ด้วยหรืออะไรอย่างนี้

แล้วมันเป็นมันเป็นเขาเรียก
ว่าอะไรอะมันเป็นคำของพี่

แบบเขาเรียกว่าอะไรมันโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย

มาแบบ ในหมู่มวลเยอะหรืออะไร

อะไรเงี้ย อืมอ่าถ้าวันนี้ไม่เจอกันแล้วก็ต้องรอกันครั้งหน้าเลย เออก็ได้แต่บอกว่าอย่าเพิ่ง

เอาโอกาสที่เจอหลังงาน ครับ ครับผม เออ จะแบงค์ในเรื่องเรื่องหัวใจจะแบงค์ใน
นานไหมฮะ ก็น่าจะสัก
พักใหญ่ๆเลยครับ ใช่ก็ตอนนี้

คนให้โทรหามีคนให้ไปหา

คือเพื่อนต้อง standby ต้องหา standby ใช่ ใช่คือช่วง

รักนะพอคอยแบบ ใช่เขาคอยมาต

ให้กระชุ่มกระชวย ใช่ก็คือแบบว่าได้
เธอต้อมาฉันต้อกลับนะฉัน
สู้นะฉันบอกก่อน เออใช่ครับ เออ